เดี๋ยวพักเรื่องตัวเลขนิดนึงก็แล้วกันนะคะ

ไปขึ้นร้องเพลงงานแม่พึ่งพุ่มพวงด้วยละกัน

เมื่อไหร่จะมีลูกสักทีคุณผู้ชมค่ะ

แฟนก็ลุ้นเหมือนกันคุณผู้ชม

เจ้าตัวก็บอกว่าตอนนี้ก็ปล่อยให้เป็นวิธีทางธรรมชาติอยู่
แต่น้องเนี่ยยังไม่มาสักทีนะคะ

หนูก็ไปขอพรทั้งหมดเลยนะคะทั้งเรื่องลูกนะคะแล้วก็เรื่องงานด้วย

เมื่อช่วงต้นปีเนี่ยหนูก็แอบเหมือนกัน

มีหมอดูท่านหนึ่งมาทักหนูเนี่ยจะได้รับข่าวดีในเดือนพฤษภาคมนี้

สงสัยเป็นเรื่องงานไม่ใช่เรื่องลูกค่ะ
แต่หนูเนี่ยก็ยังไม่หมดหวังนะคะยังแอบมีหวังค่ะ

เพราะว่าหมอดูคนนั้นก็คือหมอช้างนั่นแหละค่ะ
ทักว่าถ้าท้องปีนี้แล้วเนี่ยคลอดปีหน้า
บอกเลยว่าปังมากจะมีเรื่องราวดีเข้ามาในชีวิต
อ้าวมีลุ้นจ้ะไปฟังเสียงน้องเปาค่ะ
หมอช้างนะคะทักว่าถ้าเกิดมีเริ่มปีนี้
แล้วไปคลอดปีหน้าก็จะเป็นอะไรที่ดี
พ่อกิ๊กก็ยังไม่มีแถบนี้เนอะยังไม่มีของเราเองเลยค่ะ
เขาก็แบบอยากมีแล้วแยบทุกวัน
ถึงสามสิบสาม สามสี่ สามห้าแล้วยังไม่มา
ก็อาจจะแบบพึ่งแพทย์ สงสัยพ่อกิ๊กคุณพ่อสามีเขาถ้าทางจะอยากอุ้มหลานแล้วนะคะโอ้นะก็เป็นกำลังใจนะลุ้นอยากให้มีน้องเร็วๆนะจ๊ะ ทักว่า เฮ้ยอันนั้น หมอดูมาทักเหมือนกัน สวัสดีครับ